ถ้าสมมุติบอกว่าจะ return กับแฟนเก่าอะ

อังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่

ก็แปลว่าอะไร มันรู้ด้วยเป็นชู้เขา
บ้านหนูจะไม่มีการแบบรักนะ อาย
ต้องระวังมากเลยนะระวังที่จะไปถูกกอดจากคนนอกบ้าน

ความที่ไม่คุ้นชินกับการเรียนรู้อารมณ์
ที่เกิดจากรักอันบริสุทธิ์อันนี้น่ากลัวมันต้องระวังนะ
บางข่าวตัวเองก็ไม่เคยรับรู้ไม่ได้ทำมาก่อน

แม่ตลอดว่า แม่ก็ถ้าเกิดเราผิดเองอะที่เราดัง เออ
อะ เขาก็ไม่โดดป่ะ เออว้าว
ราศีไหนในปีนี้ฮะจะเป็นเท่าแก่นี้
ราศีที่มีโอกาสเป็นเท่าแก่ในปีนี้และประสบความสำเร็จ